แต่ว่าสำหรับเกษตรกรที่ต้องเผชิญกับภัยแรงในช่วงที่ผ่านมา
ฝนที่ตกลงมาถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
แล้วก็มีข่าวดีของชาวนาไทยเพิ่มขึ้นไปอีก
ที่จะได้มีตัวช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต
และมูลค่าข้าวอย่างข้าวสายพันธุ์ใหม่
ที่ถูกคิดค้นโดยมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ใช้เวลาปลูกเพียง๑๐๐วัน
ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้และได้ผลผลิตสูงขึ้นกว่าเดิม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ข้าวเปลือกพันหอมะลิธรรมศาสตร์
เป็นข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่ถูกคิดค้นพัฒนา
โดยรองศาสตราจารย์ดรบุญหงจงคิด
อาจารย์ภาควิชาเทคโนโลยีการเกษตร
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพื่อเป็นทางเลือกให้กับชาวนาไทยได้ปลูกข้าวคุณภาพ
ข้าวชนิดนี้ต่อยอดมาจากข้าวหอมะลิพันหนึ่งศูนย์ห้า
โดยมีจุดเด่นเป็นข้าวอายุสั้นใช้เวลาปลูกเพียง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ วัน
จึงสามารถปลูกได้สี่ครั้งต่อปี
ที่สำคัญทนโรคทนแรงใช้น้ำน้อย
ให้ผลผลิตสูงประมาณ เก้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่
เมื่อมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วผลงานวิจัยชิ้นต่อมาคือ
นวัตกรรมสารย่อยสลายเศษพืชฟางข้าว
ที่คิดค้นและพัฒนาโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรดุสิตอธินุวัฒน์
วิชาเทคโนโลยีการเกษตรสาขาการจัดการเกษตรอินทรีย์
โดยสารย่อยสลายถูกบรรจุอยู่ในขวด
วิธีใช้เพียงฉีดพ่นลงแปลงนาที่เก็บเกี่ยวแล้ว
หมักทิ้งไว้ สิบห้า วันก่อนไถกลบ
ก็จะช่วยเพิ่มความสมบูรณ์ในดินและลดการเผาฟางในนาข้าวได้เป็นอย่างดี
เตรียมความพร้อมของเมล็ดพันธุ์ก่อนเพาะปลูกก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ที่มีจุดเด่นคือการกระตุ้นการงอกของเมล็ดพันธุ์มากขึ้น
ผงเร่งโตของเรานะครับก็นำมาคลุกเมล็ดก่อนปลูกได้เช่นเดียวกัน
เพื่อเร่งการเจริญเติบโตเร่งเปอร์เซ็นต์ความงอก
ซึ่งเพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์ความงอกจากวิธีปกติเนี่ย ยี่สิบ
เช่นปกติเมล็ดงอก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับเราก็งอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
และเครื่องที่เห็นอยู่นี้จะสามารถบอกได้ว่า
ต้นข้าวที่ปลูกในพื้นที่นี้เสี่ยงจะเป็นโรคอะไร
เพียงแค่นำไปตั้งไว้ที่แปลงนา
จากนั้นอุปกรณ์จะรวบรวมอากาศปริมาณความชื้น
ก่อนจะประมวลผลส่งไปยังคอมพิวเตอร์
สมาร์ทโฟนที่เชื่อมต่อเอาไว้
เพื่อประมวลผลข้อมูลโอกาสการเกิดโรคของข้าว
พร้อมทั้งคำแนะนำให้เกษตรกรรับมือค่ะ
เครื่องที่ว่านี่คือเราอาจจะช่วยเขานิดนึง
ตรงที่เราวัดข้อมูลณที่ตำแหน่งในไล่เขาเลย
แล้วก็เอาข้อมูลดังกล่าวมา ทำนายว่า

ในไม่กี่สัปดาห์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ว่าเป็นโรคอะไรแล้วก็ใช้สารเคมีป้องกัน

ไม่ใช่เป็นแบบรักษาตามอาการ

จะช่วยลดปริมาณการใช้สารเคมี

งานวิจัยนี้ยังครอบคลุมไปถึงปลายน้ำ
นั่นก็คือการแปรรูปข้าวเป็นเค้กโร
เพื่อเพิ่มมูลค่าของเค้กชิ้นนี้

เค้กโรลข้าวหอมมะลิสอดไส้ครีมคัสตาร์ดนะคะ

ใส่ลงไปแทนที่แป้งข้าวสาลี

ให้สำหรับคนที่เป็นโรคแพ้กลูเตนได้ค่ะ
แล้วก็เค้กข้าวจากแป้งข้าวหอมมะลิตัวนี้

โดยการเติมสารสกัดจากเมล็ดแมงลัก

มีลักษณะคล้ายกับการที่เราใช้แป้งสาลีล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ

หากเกษตรกรสนใจจะนำไปลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตหรือเพิ่มมูลค่า
สามารถติดต่อได้ที่สาขาการจัดการเกษตรอินทรีย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน